ไม่ใช่ความหวานของเบสตรงไง
มดมันกัดจี๊ดเลยอยู่ไม่ ค่อยนิ่ง เท่าไหร่ มดมาถึงนี่เลยนะ
ความรักบอกเลยว่าคู่นี้นะคะเติมความหวานให้กันตลอด
ที่ผ่านมาวันเกิดฝ่ายหญิงน้องเบสตรงเนี่ย
นี่เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องเบสไปเลย
พาม โอ้อลังมากอะ
ลังการงานสร้างมากเชอรี่ดูเอาเถอะเธอ
น้องเบสโชคดีขนาดไหนที่แบบว่าแบบผู้ชายมาทำให้ขนาดนี้เธอจ๋า
เออตรงนะยังพาน้องเบสเนี่ยไปดินเนอร์หรูหรา
พร้อมกับมอบสร้อยเพชรหกกระหลัดคุณผู้ชมค่ะ
เป็นของขวัญวันเกิดซึ่งล่าสุดเนี่ย
หนุ่มตรงเนี่ยเขามาปรากฏตัวในงานแฟนมิตติ้งนะคะ

พร้อมกับเล่าให้ฟังถึงโมเมนต์นะคะวันนั้นว่า
มีความสุขมากค่ะใครมองว่าคลั่งรักก็ยอมรับ

ตรงมีความสุขที่เห็นเบสมีความสุขนั่นเอง

ทุกวันนี้ค่ะตรงเนี่ยก็พยายามปรับจูนนะ

เพราะว่าอยากจับมือกันจนถึงวันที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันจริงค่ะ
ส่วนประเด็นที่พ่อบาสสมรักค่ะ
ไปพูดกลางรายการรายการหนึ่งนะคะว่าเอา
ตรงขายเสื้อให้ได้แสนตัวมีเงินให้ถึงเก้าสิบล้านก่อนละกัน

เอองานนี้ค่ะวัดที่ลูกเขยสุดหล่อจะสู้หรือเปล่านะคะ
เราไปฟังเสียงใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาค่ะตรงๆ
ตัวผมเองผมก็ทำงานหนักทุกวันนี้ก็ทำเจ็ดวันอย่างนี้ฮะ
แล้วก็นานทีกว่าจะได้เจอน้อง
แล้วการเจอเนี่ยผมก็ไม่อยากเจอแบบว่าเฮ้ยเจอแล้วต้องทะเลาะกันงอนกันเอา
เอาเวลาที่จะทะเลาะกันไปคิดในสิ่งที่
มันจะทำให้เราสองคนมีความสุขดีกว่า
คือผมเปิดแบรนด์เสื้อด้วยตัวเองใช่ไหมฮะก็ทำเสื้อเองนี่แหละทำเสื้อขาย
พ่อก็บอกว่าเนี่ยขายให้ได้หนึ่งแสนตัวนะถ้าขายได้ มาเลยขันหมากอะไรอย่างนี้
จะตกประมาณนั้นครับเก้าสิบล้านแต่มันก็แซวๆผมว่าไวไหมเลยฮะ
ซึ่ง เก้าสิบ
ล้านมันก็อยู่ในมูลค่าหนึ่งแสนตัวเนี่ยครับหนึ่งแสนตัว ตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยฮะซึ่งผมก็ขายมาได้
ต้องบอกว่าห้าพันได้แล้วมั้งห้าพันแต่มันยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
คิดอีกแง่เพราะบาทเขาอยากช่วยโปรโมท
เออจริง เป็นคนคิดบวกนะเนี่ย สินค้า

ถ้าเด็กมันรักกันนะคะมูลค่าข้าวของเงินทองมันไม่ใช่เรื่องสำคัญคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าเขาเก่งกันทั้งคู่หัวธุรกิจด้วย